อีกหนึ่งที่คุณผู้ชมเขาพลิกที่นาที่มันร้างกว่า ยี่สิบ ปี
มาสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดเจ๋งเลยค่ะอยู่ที่จังหวัดสงขลาค่ะ
นี่แหละค่ะไปกันที่บ้านทุ่งแหลกลางนะคะ
หมู่สามตำบลนาหมอศรีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
พื้นที่แห่งนี้เนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ
ที่พี่น้องชาวสงขลารวมไปถึงประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ย
เขาให้ความสนใจมากเพราะว่าที่แห่งนี้เป็นนาร้างกว่าสองร้อยไร่
ถูกทิ้งนานมากว่ายี่สิบปีแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนพัฒนา
จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพระหุวัฒนธรรมและนวัตกรรมชุมชนแห่งใหม่
ในรูปแบบของการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติค่ะมีการสร้างสะพานไม้แบบนี้
คุณผู้ชมแล้วก็มีซุ้มที่นั่งกลางทุ่งนา
ให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมความงดงามของธรรมชาติ
ตามท้องไร่ท้องนากันแบบสดชื่นเคี้ยวขจีแบบนี้นี่
มานั่งถ่ายรูปมาโพสต์ท่านะคะตอนนี้เนี่ยคนไปท่องเที่ยวกันเยอะมากนะคะ
แหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้เกิดขึ้นโดยมีหลวงพ่อพัฒน์อริโยนะคะ
เจ้าอาวาสวัดนาทวีเป็นแกนนำหลักพร้อมกับชาวบ้านทั้งไทยพุทธ
มุสลิมในพื้นที่เข้าร่วมด้วยช่วยกันสร้างที่นี่ขึ้นมาเป็นพลัง
แห่งความสามัคคี หลวงพ่อพัฒน์ท่านเล่าให้ฟัง สุดยอดเลยครับ
บอกว่าที่ผ่านมาพื้นที่บริเวณนี้ถูกทิ้งร้างแล้วก็ว่างเปล่าค่ะ
จึงอยากจะพัฒนาเป็นสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ที่เรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวแบบพหุวัฒนธรรม
วัตกรรมชุมชนหรือสังคมต้นแบบขึ้นมา
เพื่อที่จะให้พี่น้องชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิม
อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ อ่าเขาเรียกชุมชนต้นแบบ เพราะว่าที่ ตรงนี้นะมันเป็น ชุมชนที่หลายหลากศาสนาที่เราอยู่กันมาเนิ่นนานแล้วปีณวันนี้เราก็ได้
ผลรวมก็คือพี่น้องแถว
ได้มาทำมาหากินได้มาขายของ แล้วก็อยู่กันแบบมีความสุขไม่เที่ยวหวาดระแวงกันอะไรกัน

เป็นชุมชนพี่น้องอิสลามที่อยู่ในสามจังหวัดสี่อำเภอนี้

แล้วก็ไม่มีการหวาดระแวงซึ่งกันและกัน
เห็นไหมคะนี่แหละค่ะเป็นวิสัยทัศน์ของท่านนะคะ
นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเชิงธรรมชาติแล้ว
ก็ยังเปิดให้เป็นพื้นที่ค้าขายสำหรับพ่อค้าแม่ค้า
เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านอีกด้วยนะคุณ

นี่ค่ะมีอาหารขายขนมขายนะคะ
ในทุกวันนะคะเฉพาะช่วงโดยเฉพาะเย็นนะคุณนะ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวในพื้นที่แล้วก็ในอำเภอใกล้เคียง
เดินทางมาท่องเที่ยวกันนะคะเนี่ยค่ะมาจุดชมวิวได้ด้วย
มาถ่ายรูปพระอาทิตย์กำลังตกกลางทุ่งย่าทุ่งนา
ที่มันเขียวขจีสีเหลืองสีเขียวตัดกันแบบนี้มันสวยนะ
หิวก็ออกไปซื้อของกินจากแบบชาวบ้านในชุมชน
ที่เขาออกมาวางขายกันก็คือเป็นการทำให้คนในชุมชนเนี่ย
มีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย
แล้วก็ทำให้เงินเงินทุนหมุนเวียนเข้าในชุมชนได้ด้วย
แล้วก็เป็นจุดที่เริ่มต้นความรักความสามัคคีของชุมชน